ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัย
พาไปร้านอาหารร้านหนึ่งเขาไม่ได้ดี

แต่ว่าบรรยากาศร้านนั้นเป็นการย้อนยุคกลับไปในยุค
สิบนึกออกไหมนึกออกไหม ยุค เก้าสิบ ยุคเราเด็ก
เอ้ามีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยฮะ
นี่พอเห็นแล้วมันก็เหมือนร้านอาหารทั่วไปใช่ไหม
ด้านนอกแต่พอเข้าไปข้างในป๊าบ
ไหนไหน คุณผู้ชมจะได้เจอกับนาฬิกาเก่าตะเกียงเก่า
จักรยานโบราณถ้วยชามแบบโบราณแล้วก็วิทยุที่หาชมได้ยาก
เห็นไหมนาฬิกาแบบนี้ไม่ได้หาดูง่ายแล้วนี่ดู
โอ้โหปิ่นโต ปิ่นโตแบบเก่าแล้วเครื่องชั่ง อืม
ที่นี่คือตั้งอยู่ที่บริเวณริมถนนปากทางเข้าวัดบ้านไร่
ตะบนบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
ลองไปกันดูครับร้านนี้เพราะบรรยากาศเขาดีจริง
ลองไปถามคุณเจ้าของร้านเขาก็เล่าว่า
คือของเก่าพวกนี้เป็นของที่สามีของเธอนั้นเก็บสะสมไว้นาน
ด้วยความชอบส่วนตัวแล้วทีนี้พอเปิดร้านอาหาร
ก็อยากจะทำให้ร้านดูดีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร
ก็เลยนำเอาของสะสมเก่าของคุณสามีเนี่ยนะครับมาประดับตกแต่ง
ปรากฏว่าลูกค้าที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่า รุ่นใหม่ อา อา
รุ่นไหน ก็ชอบหมดเลย อา
บอกเลยว่าเป็นการย้อนยุคกลับไปในช่วงยุคเก้
แบบนี้นะ ขายดิบขายดีไม่ได้ขายของเก่าดี
แต่ว่าขายอาหารขายดิบขายดีเพราะลูกค้าเขาชอบนี่
บ้านอิ่มอร่อยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ
มาที่นี่ไม่ได้มาขอซื้อของเก่ารับซื้อของเก่านะคุณ

มาเนี่ยมาสั่งอาหารแต่ของเก่าพวกนี้คุณไปดู

เฮ้ย แฟนเก่าก็คือพัดลมเก่า ใช่ไง
แหม ตกใจหมดเลยเฮ้ย
แค่คำว่าแฟนเก่าพูดเบาก็เจ็บ

เขาเป็นร้านอาหารที่เป็นอาหารตามสั่งนะคุณผู้ชมนะ
ลองไปสั่งกันดูแล้วกันว่าอยากจะทานอะไร
เขาบอกว่าอร่อยทั้งนั้นแหละยังไงก็ลองไปทานกันดูนะครับ
ที่ตะบนบ้านไร่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
เห็นไหมอาหารของเขามีหมดทุกอย่างอาหารตามสั่ง

คือหมูกงหมูกรอบผัดกะเพรา
ปลาขาวปลากดคังปลาไหลไก่บ้าน

เยอะแยะมากมาย ลอง้ ไปสั่งทานกันดู โอ
นี่ลูกอมเก่า

เออแล้วนี่ของเก่าเยอะแยะมากมายนะ
แล้วก็ทานไปดูบรรยากาศร้านไปได้นึกถึงยุคนั้นสมัยนั้น
ที่เป็นเด็กแล้วก็เคยใช้อุปกรณ์พวกนั้นจริง

คือสมัยก่อนเราเคยเห็นนะนาฬิกาลูกตุ้ม
ที่เป็นแบบแขวนเวลาถึงเวลาแล้วมันจะตี
เต็ง เต็ งเต็ง อย่างเงี้ย เออ เออ เออ
เดี๋ยวนี้มันหาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมแล้วมันต้องขายลานนะ

แล้วพอถึงเวลามันก็จะตีสมมุติบ่ายโมงก็ตีหนึ่งที

แบบนี้ที่นี่ยังมีแล้วก็มีหลายเรือนด้วย

ได้ไปเห็นของเก่าที่มันมีมูลค่ามีคุณค่าทางจิตใจ

มีแฟนเก่าเราอยู่ในนี้บ้างไหม